พาไปดูอะไร ที่มันใหญ่เลยดีกว่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆผมชอบ แต่ให่ ญ่ขนาดนี้ชอบไหวไหม ค่ะ อะไรคะ นี
ชอบไหมอะ ไม่รู้เหมือนกันอยากจะให้ดูภาพไปด้วยคุณเคยเจอ งูเหลือมใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ
ใหญ่มาก ไม่เคยเจอ
พูดตรงในประเทศไทย ผมก็เคยอ่านข่าวงูเหลือมงูเหลือง งู หลาม งูอะไรต่าง งู หลามโอ้
ผมไม่เคยเจองูอะไรใหญ่ขนาดนี้ ใช่ใช่แต่เนี่ยเกือบเจ็ดเมตรครับ แล้วของโปรดปรานของมันคืออะไร เขาบอกว่ามันไปกินแมว เต็มที่ห้าเมตรค่ะ ปกติ อย่างมากก็ห้าเมตร โอ้โห อะไรฮะ โอ้มันน่าจะกินเกินแมวแล้วค่ะมันใหญ่ขนาดเนี้ย ก็นั่นน่ะดิแล้วดูดิต้องใช้กี่คนอะ ในการ โอ้ใหญ่มาก
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
แบกขนาดนี้แล้วคือเรื่องของเรื่องพี่เขาได้รับแจ้งมาจากเจ้าของบ้านหลังนึงนี่ดูกวัดมากของเจ้าคือในหมู่บ้านนะงูมันอยู่ในหมู่บ้านในเขตชุมชนนะอยู่แถวตำบลบังพลีคือเขาบอกว่าไอ้เหลือมตัวเนี้ยกำลังเลื้อยพาดอยู่บนกำแพงบ้านครับมันต้องอยู่มานานมากแล้วด้วยค่ะคุณคิดคิดคิดต
แต่มันอยู่ตามชุมชน แล้วพาดอยู่บนกำแพงบ้านอะ เป็นไปได้ยังไงครับ ไปหลบซ่อนอยู่ไหนทำไมไม่มีใครเห็น
ใช่ แล้วโผล่มาทีนี่สร้างความฮือฮาเลยครับมันใหญ่มากจริงๆแล้วใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะสามสิบนาทีกว่าๆกว่าจะจับมันได้นะครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าความยาวของมันตอนแรกนะ
พี่กู้ภัยเขากะด้วยสายตาก่อน
คิดว่าสักประมาณแปดเมตร
นั่นคือตอนแรกนะค่ะแต่พอจับมาได้ปั๊บอะเดี๋ยวลองเอาอ่า
ตลับเมตรวัดแบบจริงจังเลยว่ามันสักเท่าไหร่หกเมตรห้าสิบ
ก็มีความใกล้เคียงจะเจ็ดเมตร
แต่มันอ้วนด้วยไง ใหญ่กว่าท่อนขาคุณพี่เขาอีกนั่น อ้วน
เลยอะ เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เลย
ที่เขาเคยจดบันทึกว่างูเหลือมใหญ่ที่สุดของโลก
ยาวสักเท่าไหร่ อยู่สักประมาณสิบเมตร แต่ไอตัวเนี้ยเกือบ เท่าไหร่ โอ้
เกือบเข้าใกล้ที่ใหญ่ที่สุดของโลก

เรียกอนาคอนด้าได้นะคะ

เอาบอกนิดนึงแล้วกันเป็นความรู้นะครับว่า

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ค่ะ
ว่าจะเลี้ยงเนี่ยก็ต้องได้รับอนุญาต

เดี๋ยวเขาจะไปปล่อยกันตามป่าไม้ต่อไป
แต่ตอนนี้เห็นบอกว่าอยู่ทางสำนักงานเขตบางเขนอะไรสักอย่างเนี่ย

ขนลุกอะมันใหญ่มากอะ
มันไปอยู่ไหนมาทำไมมันถึงโตได้ขนาดนี้
มันกินอะไรเป็นอาหารหลายคนมีคำถามนะ
น่ากลัวมากเลยคุณผู้ชมระแวดระวังภัยกันให้ดีด้วยนะจ๊ะ